เหตุกลหนที่เกิดขึ้นกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจากระบบสำรองไฟฟ้าขัดข้อง
จนทำให้ผู้โดยสารต้องตัดสินใจเปิดประตูฉุกเฉิน
แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันเอง
ถึงแม้ว่าจะเกิดเป็นครั้งแรกนะครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ระบบนั้นเกิดขัดข้อง โดยเฉพาะในเดือนนี้ถ้ารวมเหตุการณ์เมื่อเช้าก็ถือเป็นครั้งที่
แล้วนะครับ โดยปัญหานั้นอยู่ที่การจัดซื้อระบบไฟฟ้าสำรองใหม่ ซึ่งมีวงเงินอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท ในขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
แสดงความไม่พอใจฝ่ายบริหารนะครับที่แก้ปัญหาในเรื่องนี้ล่าช้า
กำชับให้ทำแผนรองรับเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
สภาพผู้โดยสารที่พยายามลงจากขบวนรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์
หลังติดค้างอยู่ภายในขบวนรถไฟฟ้าช่วงสถานีหัวหมากและรามคำแหง
เมื่อช่วงเช้าวันนี้กว่าหนึ่งชั่วโมง
หลายคนต้องเดินเท้าบนรางรถไฟไปยังสถานีรามคำแหง
ระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร เนื่องจากระบบสำรอง ไฟฟ้าไม่ ทำงาน มา ขึ้นอีกกระปุกหนึ่ง
ผู้โดยสารรวมกว่า เจ็ดร้อย คนติดค้างในขบวนรถนานนับชั่วโมง
ดับเครื่องปรับอากาศไม่ทำงานประกอบกับสภาพอากาศร้อน
หลายรายเป็นลมล้มพับต้องช่วยการประถมพยาบาลอย่างทุลักทุเล
โดยศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพมหานคร
สรุปจำนวนผู้ที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งสิ้นเจ็ดคน
เป็นชายสองคนและหญิงสี่คน
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ขัดข้อง
ตลอดเดือนมีนาคมปีนี้ รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์เกิดเหตุในลักษณะเดียวกันแล้วถึง สี่ ครั้ง
แรกเมื่อวันที่ สอง มีนาคม ระบบอาณัติสัญญาณที่สถานีพญาไทขัดข้อง
ทำให้ขบวนรถไฟฟ้าล่าช้า สิบ นาที
วันพุธที่ สิบหก มีนาคม รถไฟฟ้าขัดข้องระหว่างสถานีรามคำแหงถึงสถานีหัวหมาก
ทำให้ขบวนรถไฟฟ้าล่าช้าสิบนาที
วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม ระบบไฟฟ้าสถานีรามคำแหงขัดข้อง
ทำให้ขบวนรถไฟฟ้าล่าช้า สิบห้าถึงสามสิบ นาที
และล่าสุดวันนี้กระแสไฟฟ้าที่สถานีรามคำแหงขัดข้องทำให้ขบวนรถไฟฟ้าล่าช้าประมาณหนึ่งชั่วโมง
ผู้บริหารรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์หรือรฟฟทยอมรับว่า
มักจะมีปัญหาไฟตกเป็นประจำ เนื่องจากระบบสำรองไฟใช้งานมากว่า ห้า ปี
ทำให้เก็บประจุไฟฟ้าได้น้อยลง จึงต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่
นอกจากนี้ยังมีสถานีรถไฟฟ้าที่สุ่มเสี่ยงจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก
คือสถานีหัวหมากและสถานีบ้านทัพช้าง
มันมันใช้มาห้าปีแล้วนะมันไม่เก็บไฟแล้ว มันเก็บไฟได้น้อยบางสถานีก็ไม่เก็บไฟอย่างสถานีรามคำแหงนี่ใช้ไม่ได้แล้ว เราไม่ได้ติดตั้งใหม่ทั้งหมดเราเปลี่ยนเฉพาะตัวแบตเตอรี่ ที่อยู่ใน อ่ามันตัวแบตเตอรี่ ใน ยู พี เอส ครับเราไม่ได้
ยู พี เอส ระเบียบแบตเตอรี่ครับ ที่ผ่านมาเรามีการเช็คหรือว่าตรวจสอบไหมคะ เราก็ตรวจสอบครับมันก็ใช้งานได้แต่ว่าเนื่องจากระบบราชการ
เวลาจัดซื้อจัดจ้างมันไม่เหมือนเอกชน
มันซื้อเองเลยไม่ได้มันต้องไปประกวดราคาสอบราคาอะไรตามขั้นตอน
การซื้อระบบไฟฟ้าสำรองใหม่ยังไม่ได้รับอนุมั
จากการรถไฟ เพราะการรถไฟให้สิทธิ์ในการทำโครงการวงเงินพิเศษเร่งด่วนเพียง ยี่สิบห้า ล้านบาทเท่านั้น
โครงการที่วงเงินสูงกว่าต้องนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการรถไฟ
จึงทำให้การจัดซื้อล่าช้า
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ไม่พอใจที่การแก้ไขปัญหาในวันนี้เป็นไปด้วยความล่าช้า
สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้โดยสาร

ดำเนินการแก้ไขให้เร็วขึ้น
ใจก็เห็นอยู่ในอยู่ในโซเชียลมีเดียต่างๆก็ต่อว่าต่อขานนะฮะเพราะว่า ดำเนินการด้วยความล่าช้ามากเหตุเกิดตั้งเกือบ เกือบชั่วโมงมั้งครับ นะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรอะเขาเรียกอะไรการโต้ตอบใดๆหรือว่ามีการประสานใดๆจากทาง เจ้าหน้าที่ของ Airport Link

บอกเพียงว่ารถเสีย
กระทรวงคมนาคมส่งสัญญาณขอให้รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์
สรุปแผนขอบอร์ดการรถไฟวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
เพื่อขออนุมัติการจัดซื้อพิเศษ
อุปกรณ์สำรองไฟฟ้าติดตั้งทุกสถานี
ขณะเดียวกันกำชับให้เร่งปรับแผนเผชิญเหตุ
รับมือกรณีฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำรอยเดิม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน